ดูความคืบหน้ากันเลยค่ะสำหรับกรณีน้องหญิงนะคะ
เด็กสาววัย สิบเก้า ปีนะคะที่เสียชีวิต
เหตุการณ์เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปต่อเนื่องแล้วล่ะ
คือตัวผู้ต้องสงสัยที่ชื่อว่าในออฟเนี่ยอ้างว่าน้องหญิง
กระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์ขณะที่ในออฟกำลังจะขับรถไปส่งที่หอพัก
แต่ว่าจากการชนะสูตรเนี่ยมีเหมือนลักษณะถูกของแข็ง
ไม่มีคมทุบที่ไทยทอยแล้วก็บาดแผลเนี่ย
ทางนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม
เขาก็รับคดีนี้จากทางครอบครัวของน้องหญิง
ประสานงานต่อเนื่องเขาก็ลงพื้นที่
เขาบอกว่ามันมีจุดที่มันผิดสังเกตหลายเรื่องคุณภาคภูมิ

คือถ้าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเนี่ยนะ
มันต้องลงมาทางซ้ายก็ต้องเป็นแผลฝั่งซ้าย

ถ้ากระโดดลงมาก็ต้องเป็นแผลฝั่งนี้
แต่แผลที่น้องหญิงมีคือฝั่งซ้าย
แล้วก็ถูกของแข็งทุบที่ไทยทอย
ลักษณะมันมันแปลกก็เลยมีพิรุธหลายอย่าง
เมื่อวานนี้ได้มีการนำตัวในออฟที่เป็นผู้ต้องสงสัย

ลงพื้นที่ไปชี้จุดเกิดเหตุด้วย

แล้วก็ทำท่าเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ
บอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องหญิงขึ้นรถเทรลเลอร์ไป

แต่ก็เห็นนะตอนที่น้องหญิงโทรหาเพื่อนรุ่นพี่

นี่เมื่อวานนี้ที่ไปชี้จุดต่าง ไปกับนักข่าวของเรา

เพราะเขามีภรรยาแล้ว

แล้วที่บอกว่าในออฟเคยมีประวัติเรื่องของการข่มขืนอะไรแบบเนี้ยยืนยันว่าไม่จริง เนี่ย แต่ทีนี้เนี่ยพอเราตามไปตามมา
อัจฉริยะที่เขาตามเรื่องนี้นะเขาก็บอกว่ามันพิรุธหลายอย่างเนี่ยค่ะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

ก็คือจุดที่เป็นถนนเอเชียบริเวณสะพานเกือกม้ากลับรถ

จังหวัดพระนครศรีธุยาก็ไปจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สำหรับกรณีน้องหญิงนะคะที่เสียชีวิต
ก็นายอัจฉริยะบอกว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่ารถเทรลเลอร์เนี่ยมันสูงนะ ครับ
ถ้าตกลงมาเนี่ยจะทำให้ท้ายทอยได้รับบาดเจ็บเหมือนลักษณะถูกของแข็งทุบจริงเหรอ
เนี่ยค่ะแล้วถ้าตกลงมาคือนั่งฝั่งซ้ายอย่างนี้
ตกลงมาก็ต้องตกลงมาฝั่งซ้ายสิแผลก็ต้องอยู่ฝั่งซ้ายของน้องหญิงสิ
แขนหักขาหักถลอกอะไรมันต้องมีนะคะแล้วก็น้องหญิงเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นด้วย
มันไม่เห็นมีบาดแผลในลักษณะว่าถลอกเลยถ้ากระโดดลงมาจริง
ก็ต้องพิสูจน์ว่าถ้าเวลากระโดดจริงมันเป็นไปได้ไหมว่าจะกระโดดลงมาจุดนี้
แล้วก็จะมีแผลตามที่ชนะสูตรออกมาเนี่ยค่ะ
สภาพความสูงของรถเทลเลอร์กับการที่ตกลงมา มันจะมีผลทำให้ท้ายทอยของน้องเนี่ยกระทบกับพื้นถนน
ทำให้ได้รับบาดเจ็บถึงถูกของแข็งไหมมันจะขัดแย้งกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของแพทย์
ถูกไหมเพราะการที่น้องเขาตกลงมาเนี่ยมันต้องตกทางด้านซ้าย
อย่างน้อยก็ต้องมีขาหักแขนหักหรือต้องมีบาดแผลถลอกปอกเปลือกเสื้อผ้ากางเกง
มันชัดเจนถูกไหมครับ อันนี้เราจะมาพิสูจน์ว่าถ้าเวลาโดดจริงๆเป็นไปได้ไหมที่โดดจากตรงจุดนี้
พฤติกรรมของน้องบาดแผลที่เกิดขึ้นมันเป็นการถูกตีที่ท้ายทอยด้านหลัง
เราเชื่อว่าน้องเขากำลังวิ่งหนีนะครับ
จากพฤติการที่เราได้ถอดเทปโทรศัพท์ทั้งหมดแล้วเนี่ยคลิปเสียงทั้งหมดแล้วเนี่ย
มันช่วงขาดหายไปพอดีเราจะมาดูว่าตรงที่ช่วงขาดหายไปกับที่เรามีกับที่ตก มัน balance กันไหม

วันนี้เราจะจำลองเหตุการณ์ทั้งหมดให้เกิดขึ้นและแม้กระทั่งเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลเนี่ย
เราจะดูว่าเขาเอารถเทลเลอร์นี้ไปส่งน้องที่โรงพยาบาลจริงไหม
เพราะจะเอารถเทลเลอร์ไปส่งที่โรงพยาบาลได้ยังไง

เพราะว่าเราได้รับรายงานจากโรงพยาบาลมาว่าเป็นรถกระบะไปส่ง
มันก็จะเป็นหลักฐานสำคัญที่หนึ่งว่ามันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาให้การ
เนี่ยค่ะนายอัจฉริยะเขาก็ไปกับตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
ไปกับตำรวจฝ่ายสืบสวนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ครับ
พอจำลองเหตุการณ์กันเสร็จเนี่ยก็ไปดูกล้องวงจรปิดค่ะที่โรงพยาบาลนี่ค่ะ
โรงพยาบาลการุณเวชอายุทยา
กล้องที่บันทึกภาพจุดที่ในออฟส่งตัวน้องหญิงมันไม่ชัดนะคะ
ไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นใคร แต่ก็มีข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลให้การกับตำรวจว่าน้องหญิงถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาล หกนาฬิกายี่สิบนาที
มีรถเทรลเลอร์ไปส่งในออฟอุ้มน้องหญิงไปที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็ขับรถเทรลเลอร์ออกไป
ส่วนบาดแผลตามร่างกายของน้องหญิงคุณหมอบอกว่าอยู่ทางซีกขวานะคะ มีรอยเขียวช้ำไม่ได้เกิดจากแผลถลอก
มีรอยลักษณะคล้ายถูกตีด้วยของแข็งที่ท้ายทอย พอหลังจากการตรวจสอบทั้งพยานบุคคล พยานแวดล้อมนายอัจฉริยะก็เลยบอกว่า
เกือบทุกข้อเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย ในออฟเขาก็ให้ข้อมูลได้ฝ่ายเดียว ครับ
แล้วก็น้องหญิงก็เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
คุณหมอบอกว่าน้องหญิงมีรอยฟกช้ำที่ลำตัวทางซี่ขวาอย่างเดียวนะคะ

ตัวมีแผลถลอกนิดเดียวค่ะ
ผลของกล้องวงจรปิด

ตอนนี้คือหกโมงยี่สิบสี่นาทีมาถึงที่โรงพยาบาลนะครับ

คุณหมอได้แจ้งให้เราทราบเมื่อกี้เนี่ย
ว่าน้องจะมีเลือดไหลออกทางหูตลอดเวลา

เกิดขึ้นจะอยู่ทางซีกฝา

เพราะนายออฟบอกว่าน้องกระโดดลงใช่ไหมครับ
ถ้ากระโดดลงมันจะต้องอยู่ทางซีกซ้าย

และลักษณะบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นรอยช้ำมากกว่า

หรือว่าแผลที่กล่าวอ้างว่ามีการกระโดดลงมา
คือบาดแผลเนี่ยเกิดจากท้ายทอย

ถ้ารักษณะคือถ้าเลือดไหลออกจากทางหูเนี่ย

สภาพตอนที่อยู่บนรถเทลเลอร์เนี่ย

หยดตาม ตามเบาะหรือตามในที่รถเทลเลอร์แน่นอน
แต่ผลของนิติวิทยาศาสตร์ออกมาแล้วว่า
ไม่พบคราบเลือดที่บนรถเทลเลอร์เลย

ตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะว่า

กระโดดลงมาจากรถจริงเนี่ย

ขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่

คาดว่าน้องหญิงอาจจะวิ่งหนีอะไรบางอย่าง

อาจจะถูกของแข็งตีเข้าที่ศีรษะ

การจากบาดแผลจากลักษณะของแผลนะคะ

ถ้าคาดการณ์แบบนี้มันสอดคล้องกับเสียงที่น้องหญิง
โทรไปขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ชื่อรุ้งนะ

พอโทรไปปุ๊บร้องห่มร้องไห้แล้วก็สายตัดไป

ที่เราให้คุณผู้ชมเคยฟังไปก่อนหน้านี้เมื่อวันก่อนนะคะ

มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เป็นไทม์ไลน์การใช้รถคันที่เกิดเหตุ

นะครับแล้วก็โทรศัพท์ของน้องหญิง
แล้วก็มีหลักฐานพบว่ารถได้จอดอยู่

ยังทราบพฤติกรรมต่างนานาอีกเยอะด้วย

แล้วก็น้องหญิงเนี่ยลักษณะคือตัวเปียกด้วยนะ

ออฟบอกว่ามันมีเหมือนกับขวดน้ำวางขั้นอยู่
ระหว่างในออฟที่ขับรถแล้วก็มีขวดน้ำวาง
แล้วก็น้องหญิงนั่งอยู่แล้วก็เหมือนจังหวะน้ำหกใส่น้องหญิง
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีน้องหญิงจะต้องตัวเปียก
นึกออกมา อืมทีเนี้ยคุณพ่อของน้องหญิงอะค่ะ อืม
คุณพ่อสุบินยาวิราชก็บอกว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ
นายอัจฉริยะมาช่วยในการเร่งรัดคดี
ก็ไม่เชื่อว่าลูกสาวจะกระโดดลงมาจากรถ
ค่อนข้างมั่นใจว่าถูกทำให้เสียชีวิต
ส่วนปมที่สงสัยมากตอนนี้ก็คือ
เป็ดเพื่อนผู้หญิงของน้องหญิงอะค่ะ
ก็คือน้องหญิงไปเที่ยวผับกับเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อว่าเป็ด
เป็ดพาแฟนไปชื่อว่าท็อปท็อปพาน้องชายไปชื่อว่าอ๊อฟ
แล้วก็ไม่ยอมมาส่งน้องหญิงปล่อยให้น้องหญิงกลับกับอ๊อฟเนี่ย
จนมามีเหตุการณ์นี้ทำให้น้องหญิงเสียชีวิตเนี่ย
คุณพ่อบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้เป็ดหายไปเลยนะ

ติดต่อไม่ได้งานศพอะไรก็ไม่มานะ

พ่อก็สงสัยว่าแล้วทำไมเป็ดถึงปล่อยให้หญิงกลับบ้านกับออฟ
ทั้งที่เป็ดเนี่ยก็รับปากกับรุ่นพี่ชื่อรุ้ง
รับปากทางโทรศัพท์ไปแล้วว่าเอาหัวเป็นประกันนะ

แต่ทำไมปล่อยให้หญิงเป็นแบบนี้นะคะ
ก็ผมยังเชื่อมั่นมาตลอดครับว่าน้องไม่ได้กระโดดลงจากรถเองนะครับ
ฝั่งนู้นไม่ไม่ติดต่อมาเลยครับ
เป็ดก็ไม่เคยคุยครับก็สงสัยนะครับตัวตัวเป็ดเองนะครับ
ผมก็ต้องยังสงสัยอยู่ข้องใจอยู่ว่าทำไมถึงปล่อยไปกับอ๊อฟอย่างนี้

ก่อนหน้านั้นเขาเคยมาที่บ้านกับลูกสาวครับมาแป๊บเดียว
เข้ามาลูกสาวมาเอาของแล้วมาพร้อมกับเป็ด
แล้วก็กลับไปยังก็ไม่ได้ทักทายอะไรกันครับ
ส่วนในออฟนะคะผู้ต้องสงสัยนะคะ
นายสุรพลดาราคำตำรวจสพบังปะอินควบคุมตัวไปสอบสวนค่ะ
แจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวค่ะ
ครับ อ่า พูดถึงเป็ดเนี่ยนะ
วันนี้มาเปิดเผยตัวแล้วนะ

พ่อของน้องหญิงเนี่ยบอกว่าคนชื่อเป็ดเนี่ย
หญิงสาวคนนี้เนี่ยรู้จักกับลูกสาวได้สักแค่ไม่ถึงเดือน
รู้จักในที่ทำงานแล้วก็ชวนลูกสาวมาอยู่หอพักด้วยกัน
วันเกิดเหตุเนี่ยชักชวนลูกสาวว่าบอกว่าจะไปซื้ออาหาร
จะไปกินข้าวไม่ไกลจากหอพัก
แต่พอไปถึงที่แล้วเนี่ยกลับเป็นร้านเหล้าสถานบันเทิง
แล้วก็ไปเจอในท็อปกับในออฟ
แล้วคุณพ่อบอกว่าลักษณะของน้องหญิงที่ไปเที่ยวกับเป็ดเนี่ย
เขาแต่งตัวเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจจะไปเที่ยวกลางคืน

แล้วร้านที่เกิดเหตุอยู่แถวบังปะอินพระนครศรียุธยา
อันนี้คือเป็ดนะฮะวันนี้มาพบตำรวจแล้ว
เจ้าของร้านเขาออกมาบอกแล้วนะเพราะมีคนสงสัย
ทำไมอายุสิบเก้าเข้าผับได้
แล้วนัดตีสองมันไม่เปิดเกินเวลาเหรอ

แต่ว่าเขานั่งกินของเขาในกลุ่มเพื่อนกันอยู่
แล้วในออฟนี่แหละโทรมาหาคนที่อยู่ในร้านที่นั่งกินอยู่

พวกนี้ออกจากร้านเข้าไปนะครับ
เอาเป็นว่าเป็ดที่ถูกตั้งข้อสงสัย
ถูกตั้งข้อคอรหาจากสังคมว่า

พาน้องหญิงไปให้อ๊อฟหรือเปล่า

สืบสวนของตำรวจภูทร
ก็ให้ตำรวจสพบังปะอิน
ไปนำตัวผู้หญิง

อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องหญิง

แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่ไปส่งน้องหญิง
ปล่อยให้น้องหญิงขึ้นรถเทลเลอร์ไปกับนายออฟ
จนกระทั่งนายออฟบอกว่าน้องหญิงตกรถเสียชีวิต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไป สังเกตการณ์ดูด้วยนะครับ
พบว่าตำรวจนำตัวผู้หญิงที่ชื่อเป็ดมาสอบสวน
ตั้งแต่ช่วงประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
ก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรให้ทราบนะครับ
ก่อนที่พันธุ์ตำรวจเอกฤทธิ์สุริเทพ
ภูมิกับการสพบังปะอิน จะนำตัว หญิงสาวที่ชื่อเป็ด
ออกมาตอบคำถามกับสื่อมวลชน
โดยนางสาวเป็ดให้การปฏิเสธนะครับ
บอกว่าเธอไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องหญิง แล้วก็บอกว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับผู้หญิง
ที่ชื่อรุ้งที่โทรมาหา บอกว่าให้ส่งน้องหญิงขึ้นแท็กซี่กลับอะไรก็ได้เนี่ย เธอก็พยายามจะไปส่งหญิงจริงนะ ในการที่จะพาขึ้นแท็กซี่กลับ ค่ะ อืม
หรือว่าพาไปส่งให้ถึงหอพักอะไรเลยเนี่ย
แต่ว่าพอถึงเวลาจริงแล้วเนี่ยเธอรีบ ก็เลยไม่ได้ไปส่ง
คือวันนั้นคือหนูพยายามหาแท็กซี่ที่จะไปส่งเขา
แล้ววันนั้นมันไม่มีหนูก็เลยฝากฝังให้พี่เขาไปส่ง
คือหลังจากที่หนูฝากฝังปุ๊บคือเขาก็บอกว่ารับปากว่าจะไปส่งแล้ว
หนูก็ไว้ใจแล้วคือหลังจากนั้นเราก็แยกทางกัน
หนูก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็หนูก็รู้แค่นี้ค่ะ
ถ้ามาว่าหนูว่าเป็นนกต่ออะไรคือหนูไม่ใช่นกต่อ
คือวันนั้นเขาขอไปกับหนูเขาบอกให้หนูกลับไปรับหนูก็กลับไป
กับหนูแล้วหนูก็บอกเขาเลยว่าหนูไม่ได้กลับห้อง เขาบอกว่าเออไม่เป็นไรหนูก็เลยเออแล้วแต่หนูก็บอกแบบนี้ แล้ววันนั้นหนูฝากให้พี่เขาไปส่งเพราะว่าพี่เขาผ่านหน้าเมืองอยู่แล้ว
หนูก็เลยเออโอเคให้เขาไปส่งหน้าเมืองเขาบอกว่าเออให้พี่เขาไปส่งหน้าเมือง
แล้วทีนี้หลังจากนั้นคือเขาไปด้วยกันสองคนหนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นค่ะ
สำหรับหญิงกับอ๊อฟนี่คือเขารู้จักกันนานหรือยัง
ยังค่ะก็เพิ่งรู้จักกันครั้งที่สองค่ะ ค่ะ ครับ ตัวเราเองกับหญิงนี่คือเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอย่างดีเหรอครับ
ก็ประมาณสองเดือนได้ค่ะ วันนั้นคือ เห็นบอกว่าจะส่งหญิงขึ้นแท็กซี่
แล้วอยู่ๆก็เปลี่ยนใจให้ไปกับท็อป วันนั้นมันไม่มีแท็กซี่อะค่ะพี่ยืนรอแท็กซี่แล้วมันไม่มี
คือพี่เขาก็ต้องรีบถ้าให้พี่เข้าไปก่อนแล้วให้ให้หนูกับหญิงอยู่สองคนแล้วหนูจะกลับรถไหล
เพราะว่ามันไม่มีแท็กซี่หนูก็เลยให้พี่เขารอหนูก็ฝากหญิงไปกับเขาเขาบอกว่าเขาจะไปส่งหน้าเมืองให้
หนูก็เลย ตอนที่ฝากหญิงไปกับเขาหญิงยินยอมไหมคะ?
หญิงก็บอกว่าโอเคเพราะว่ามันไม่มีรถแล้ว ค่ะแล้วหญิงก็บอกให้หนูไปเดินไปส่งขึ้นรถหนูก็เดินไปนอกนั้นก็แยกกัน
แล้วตัวเป็ดเองเนี่ยมีความสนิทสนมกับผู้ตายมากแค่ไหนคะ
ก็คือเป็นเพื่อนเวลาไปทำงานก็อยู่ด้วยกัน ค่ะ อยู่ด้วยกัน แล้วก่อนหน้านี้ไม่ไม่ อ่า
คือเป็ดเนี่ยบอกว่าหญิงนี่ขอไปด้วยเองนะความจริงคืนนั้นเนี่ยเขาจะไม่กลับหออยู่แล้ว
แต่หญิงบอกขอไปด้วยก็ต้องมารับพาไปด้วยเนี่ยก็จะขัดแย้งกับที่ครอบครัวกับคุณพ่อของหญิงบอก
ว่าทางนี้เป็นคนชวนไป ค่ะบอกชวนไปกินข้าว
อ่าแล้วบอกแท็กซี่ไม่มีก็ไม่รู้จะส่งขึ้นแท็กซี่ยังไงเนี่ยนะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกฤทธิ์สุริเทพผู้กำกับการสพบังปะอินนะครับ
บอกว่าหลังจากสอบสวน หญิงสาวที่ชื่อเป็ดนานร่วมสามชั่วโมงนะครับ
เรื่องต้นเป็ดให้การปฏิเสธอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรทั้งสิ้น

ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับ
โดยเฉพาะกรณีที่เป็ดอ้างว่ารับปากกับเพื่อนที่หญิง
โทรไปขอความช่วยเหลือแล้วก็โทรมาหาเป็ด
ว่าจะไปส่งให้แต่ว่ากลับไม่ไปส่ง
ซึ่งตรงนี้ยังต้องสอบสวนต่อให้แล้วเสร็จ
หลังจากนั้นจึงจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหากับเป็ด
ว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรนะครับ
แต่คาดว่าข้อหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือ
ฐานเป็นผู้สนับสนุนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหานี้ตำรวจคิดว่าแจ้งได้
ขณะเดียวกันนะครับทางภูมิกับการสพบังปะอิน

ด้านการสอบสวนของตำรวจในทุกขั้นตอนนะครับ
แล้วก็การแจ้งข้อกล่าวหาที่แจ้งกับนายออฟไปแล้วด้วย
ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยนะไม่ได้เพิกเฉยนะครับ
ในการรับแจ้งคดีนี้ตั้งแต่ต้นที่มีเหตุการณ์ที่น้องหญิงเสียชีวิตนะครับ
ส่วนในท็อปที่เป็นพี่ชายของนายออฟนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เพราะอยู่ตั้งแต่ร้านเหล้าที่ไปนั่งกินกัน
ตำรวจเรียกมาสอบสวนแล้ว
แต่ในท็อปอ้างว่าติดงานอยู่ต่างจังหวัด
เดี๋ยวจะมาให้การกับตำรวจโดยเร็วที่สุด
ซึ่งตำรวจจะให้เวลาถึงวันพรุ่งนี้นะ
คาดว่าพรุ่งนี้จะมาถ้าไม่มาเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ
หลังจากนี้ตำรวจสพบังปะอินก็จะเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องอื่นที่อยู่ในจุดเกิดเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติมทั้งหมด
ทั้งเจ้าของร้านเหล้านะคนที่อยู่ในร้านเหล้า
จุดที่เป็นจุดปั๊มน้ำมันที่ขับรถกระบะไปตรงนั้นกัน
ก่อนที่น้องหญิงจะถูกแยกให้ขึ้นรถเทลเลอร์ไปกับนายออฟ
ส่วนในออฟหลังจากตำรวจสพบังปะอินคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พนักงานสอบสวนได้คัดค้างการประกันตัวทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับญาติแล้ว
ถ้าญาติมาขอประกันตัวก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ท่านจะพิจารณาให้ประกันตัวหรือไม่
วันพรุ่งนี้พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะมาติดตามรายละเอียดและความคืบหน้าของคดีนี้
ที่พระนครศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ